ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะเริ่มต้นกันที่
เกิดขึ้นสดร้อนกลางดึกที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้เอง
เป็นเหตุการณ์ที่แก๊งรถกระบะแล้วก็รถเก๋งแต่งซิ่งนะคะ
ใช้ปืนไปทุบศีรษะเด็กแว้นแล้วก็กระหน่ำยิงนะคะ
ซึ่งที่มันน่าตกใจก็เพราะว่าเด็กแว้นมีคนที่ซ้อนท้าย
คือถ้าเกิดว่าเราเรียกกันเมื่อก่อนก็เป็นสก๊อยถูกไหมคะ
ปรากฏว่าสก๊อยสาวเนี่ยเธอท้องด้วยนะคะ
เธอต้องร้องขอชีวิตแล้วก็บอกว่าอย่าทำอะไรเราเลย
เราท้องอยู่ท้องได้สี่เดือนค่ะ
คุณผู้ชมเคราะห์ดีมากเลยนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่มีใครเป็นอันตรายไม่มีใครเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตนะคะ
นี่ค่ะเป็นภาพที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวมาได้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม

ตำรวจสพนปลือจังหวัดชนบุรีรับแจ้งจากโรงพยาบาลบางละมุงบอกว่า
มีคนถูกอาวุธปืนยิงแล้วก็ถูกอาวุธปืนตีศีรษะแตกได้รับบาดเจ็บ
เข้ารักษาตัวสอบสวนผู้บาดเจ็บ
ต่อมาทราบชื่อคือนางสาวสปันดาปั้นสิริอายุ ยี่สิบสาม ปี
ถูกอาวุธปืนไม่ทราบขนาดยิงเข้าที่เบ้าตา
ขออภัยค่ะยิงเข้าที่ต้นขาขวาหนึ่งนัด
รักษาตัวอยู่ในห้องฉุกเฉินอีกรายคือนายชานนโตอุดอายุสิบเก้าปี
ถูกอาวุธปืนตบเข้าที่ศีรษะเลือดไหลอาบใบหน้าเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่จึงพาเข้ารักษาตัวที่ห้องฉุกเฉินเช่นเดียวกัน
สอบถามเหตุการณ์นะคะทราบว่า
ขณะที่กลุ่มรถจักรยานยนต์รวมสี่คันได้มีการขี่รถ
ไปถ่ายรูปกันเล่นนะคะคือบริเวณใต้สะพานต่างระดับน้องปลืออำเภอบางละมุง
ขณะนั้นได้มีเหมือนกับว่ามีการเบิ้ลเครื่อง
เบิ้ลเครื่องเนี่ยคือเสียงมันดังจังหวะนั้นได้มีรถกระบะแล้วก็รถเก๋ง
แต่งซิ่งรวมสองคันที่มากันสักประมาณ สี่ห้า คน
ก็ขับเข้ามาประกบพร้อมกับตะโกนบอกว่า
พวกเองเป็นเด็กที่ไหนเก่ามากนักเหรอ
จากนั้นก็มีการเปิดฉากเลยค่ะ
เปิดฉากใช้อาวุธปืนยิงกระหน่ำเกือบสิบนัด
จนกระทั่งกระสุนไปโดนที่ขานางสาวสปันดาได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่นายชานนท์ไม่สามารถที่จะหลบหนีได้ทัน
เนื่องจากว่าถูกกระบะขับปาดหน้า
ถูกกลุ่มวัยรุ่นชายที่มากันสักประมาณ สี่ห้า คน
ที่ก็ขี่ทั้งรถกระบะรถเก๋งนะคะ
ลงมาทำร้ายใช้อาวุธปืนตบเข้าที่ศีรษะหลายต่อหลายครั้งค่ะ
ถึงแม้ว่าแฟนสาวซึ่งก็ตั้งคันได้ประมาณสี่เดือน
อ้อนวอนขอชีวิตแล้วก็ตามนะคะ
แต่กลุ่มวัยรุ่นที่มากันสี่ห้าคนก็ยังใช้อาวุธปืนตบนายชานนท์
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
กลุ่มเด็กแว้นสามคนเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสพนปลือ

หนึ่งในนั้นก็คือนางสาวสปันดาปั้นซีริอายุยี่สิบสามปี
ถูกอาวุธปืนไม่ทราบขนาดยิงเข้าที่ต้นขาขวาหนึ่งนัด
ก็ได้รับบาดเจ็บเดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจด้วยนะคะ
ทางผู้กำกับสพนปรือก็มีการตั้งประเด็นการก่อเหตุไว้สองประเด็นด้วยกันคือ
หนึ่ง สองกลุ่มเนี่ยเขาอาจจะมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน

ส่วนอีกประเด็นก็คือคู่กรณีทั้งสองมีปัญหากันซึ่งหน้า
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถสรุปได้นะคะว่าสุดท้ายแล้ว
สาเหตุจริงมันเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะจากการสอบปากคำครั้งแรก
กลุ่มเด็กแว้นยังให้การไม่ตรงกัน
โดยสามารถติดตามความคืบหน้าได้นะคุณผู้ชม

ว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ ค่ะ

หรือเป็นเหตุซึ่งหน้าที่มาก่อเหตุทะเลาวิวาสกันตรงนั้น
ติดตามฉบับเต็มได้นะคะในไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ำคืนนี้ค่ะ